คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวสองคน
ค่ะนะฮะเธอก็ขับรถไปกันสองคนกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
เพราะว่าเพิ่งเลิกงาน นะฮะปรากฏว่ามีกระบะสีดำคันหนึ่ง
ขับไล่มาแล้วก็ไล่ยิงฮะค่ะยิงใส่ไปเจ็ดนัดนะครับ
แต่โชคดีที่เธอไม่โดนกันเลยนะแต่รถอะโดนอืม
ตอนนี้ยังตามตัวอยู่เลยว่าใครนะครับใช่ค่ะเธอบอกงงมาก
ถนนก็โล่ง ไม่ได้ไปขับรถปาดหน้าใคร ไม่ได้ไปหาเรื่องใคร ครับ
เนี่ยรถถูกยิงเฉยเลย เนี่ยเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเห็นแล้วมันก็แม่
หวาดเสียวแทนนะครับ ผู้ที่เป็น ผู้ที่เป็นเจ้าของรถ
แล้วก็ชี้ให้ดูร่องรอยของกระสุนเนี่ยนะครับเป็นหญิงสาววัยยี่สิบสองปีนะครับ
เธอโพสต์ลงใน สังคมออนไลน์ส่วนตัวนะครับ
บอกว่าเนี่ยคือรอยกระสุนปืนกันชนท้ายรถยนต์ของเธอ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ระทึกบอกว่าขณะเกิดเหตุขับรถกลับบ้าน
บางบัวทองมากับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงอยู่อยู่มีรถกระบะ
ขับตามหลังมาแล้วเปิดไฟสูงใส่ แล้วก็ไล่ยิงเลยเจ็ดนัด
ต้องขับหนีตายนะก่อนจะไปแจ้งความที่สพบังใหญ่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีสามของคืนที่ผ่านมา
สิบสามตุลาคมนะครับ ตั้งแต่ถนนบริเวณสามแยกการไฟฟ้าบางใหญ่
ไปถึงแยกบางพลู นี่ฮะ ผู้เสียหายเขาก็ไปตามหากล้องวงจรปิดมาจนได้
เห็นไหมกระบะสีดำคันนี้ ไล่ยิงใส่เลยนะครับ ใช่ค่ะ
สาดไฟสูงใส่ด้วยนะครับผู้เสียหายสองคนวันนี้ไปที่สพบังใหญ่
นนทบุรีนะครับไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติม
แล้วก็เอาหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้มาไปให้ตำรวจ
เพื่อช่วยติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีที่สำคัญคืออยากรู้มากว่า
มาไล่ยิงเธอทำไม อืมเขาบอกเขางงมากจริงจริงนะ
ขับรถอยู่ดีอะ ไม่ได้ไปหาเรื่องไม่ได้ไปอะไรเลยนะครับ
เธอก็ทำงานพริตตี้กันเลิกงานกลางดึกก็ขับรถกลับบ้านกัน
ก็เท่านั้นเอง นางสาวมนัสวีสิงหอนอายุยี่สิบสองนะครับ
เป็นคนขับรถเจ้าของรถบอกว่าคืนเกิดเหตุประมาณตีสาม
เลิกงานจากร้านเหล้าแถวราชพฤกษ์ขับรถมาตามถนนบางกรวยไซน้อย
ก็มากับเพื่อนก็คือนางสาวสสิทรเตชะธรรมรัฐ
เพื่อจะกลับบ้านพักย่านบางบัวทอง ขับรถมาถึงตลาดเจ้าพระยาแปดนะฮะ
เธอสังเกตเห็นรถกระบะสี่ประตูสีดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ขับตามหลังมาลักษณะขับจี้ท้ายแล้วก็เปิดไฟสูงใส่ด้วย
คือระยะเนี่ยไม่เกินห้าเมตรพอขับผ่านหน้าปั๊มแก๊ส
อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งเลยนะขับผ่านหน้าปั๊มแก๊สที่อยู่ติดกับตลาด
ได้ยินเสียงคล้ายกับปืนเนี่ยสามนัด ซึ่งตอนนั้นเธอไม่รู้ว่าเสียงดังมาจากรถคันไหน
แต่ด้วยความตกใจก็เร่งเครื่องหนีก่อน นะฮะ
จุดที่สองเธอขับมาถึงวงเวียนการไฟฟ้านครหลวงสาขาบางใหญ่
มีเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัด นะครับ จากนั้นก็ขับรถไปต่อ
ถึงจุดที่สามก่อนจะเลี้ยวขวามุ่งหน้าไปทางสี่แยกบางครู
ได้ยินเสียงปืนอีกหนึ่งนัด มาที่จุดที่สี่จุดเนี้ย
ไม่ได้มีการยิงนะฮะ รถกระบะยังเร่งเครื่องไล่ตามมา
กระทั่งผ่านหน้าปั๊มน้ำมันปตทเธอก็ชะลอรถ
เพื่อให้กระบะแซงแต่กระบะก็ไม่ยอมแซงอืม
ตรงนี้ไม่ยอมแซง จุดที่ห้านะ
เมื่อขับมาถึงหน้าโรงเรียนยาโนไทย ถูกตามมาต่อ
แล้วถูกยิงอีกหนึ่งนัด จนมาถึงจุดสุดท้ายนะครับ
สี่แยกบางพลู ได้ยินเสียงปืนอีกหนึ่งนัด
อันนี้เป็นนัดสุดท้ายแล้วรวมแล้วเจ็ดนัด
ครั้งนี้เธอรู้สึกได้เลยว่าทีนี้ กระสุนมันเข้าที่ท้ายรถฝั่งซ้าย
ไอ้ที่ไล่กันมาตั้งแต่แรกเนี่ยคือกระสุนยังไม่เข้าเลยนะ
เธอตัดสินใจเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางอำเภอบางใหญ่
แล้วเมื่อกระบะคันก่อเหตุเห็นว่ากระสุนถูกรถของเธอ
ก็ขับขึ้นสะพานมุ่งหน้าถนนรัฐนาธิเบส
ส่วนหญิงสาวผู้เสียหายเขาก็กลับรถใต้สะพานแล้วก็แวะเป้าเข้าปั๊มน้ำมัน
อืมเพื่อโทรแจ้งตำรวจผู้เสียหายทั้งคู่เขาก็บอกว่า
ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ใช้เส้นทางนี้เดินทางไปกลับเป็นประจำนะคะ
ก็ไปทำงานกลับบ้านผ่านเส้นนี้ตลอดตอนเกิดเหตุตกใจมาก
้มตัวอยู่ในรถตลอดเลยอะค่ะก็มองไม่เห็นน่ะนะ
ว่ารถที่ตามมาข้างหลังเนี่ยลักษณะไหนยังไง
เพราะว่ารถกระบะคันก่อเหตุเปิดไฟสูงใส่ตลอดมองไม่เห็นทะเบียน
ไม่เห็นลักษณะของคนที่อยู่ในรถกระบะเธอมองไม่เห็นอะไร
เบื้องต้นก็ตกใจหลบกระสุนก่อนไงคะ
แล้วก็โอ้โหสาดไฟส่องมาด้วยยิ่งมองไม่เห็นอะไรเข้าไปใหญ่
ยืนยันว่าไม่ได้ขับปาดหน้าไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย
แล้วก็ช่วงเวลาตอนที่เกิดเหตุถนนโล่งมาก ถนนโล่งเลยนะคะ
ก็เลยอยากจะฝากบอกคู่กรณีว่าทำไปทำไม
ถ้ากระสุนโดนเธอกับโดนเพื่อนเนี่ยจะรับผิดชอบยังไง
เห็นเขาเปิดไฟสูงอะ แล้วก็ตามแบบว่าไล่ยิงเลยสามนัดแรก คือได้ยินแต่เสียงอะค่ะแต่ว่าคือไม่รู้ว่ารถคันไหนอะไร ใช่ ซึ่งที่ลูกที่เราโดนก็ไม่รู้ว่านัดไหนด้วยใช่ไหม ลูกที่โดนนี่คือนัดสุดท้าย นัดสุดท้าย

แต่หนูขับร้อยหกสิบอะมันก็ยังตามมาอยู่

พันธุ์ตำรวจเอกสุรพฤษรอดบำรุง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบังใหญ่

ผู้เสียหายบอกว่าก่อนหน้านี้ยืนยันเลยว่าไม่เคยมีปัญหาหรือทะเลาะกับใครมาก่อน
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบวิถีกระสุน
ที่รถคันที่เสียหายก็คือรถของผู้เสียหายที่ถูกยิง
ไปเก็บเศษชิ้นส่วนกระสุนตรวจสอบร่องรอยภายในรถ
เพราะว่าการยิงของกระสุนเจ็ดแปดนัดเนี่ยค่ะคาดว่าน่าจะเป็นปืนแบบแมกกาซีน
ก็ได้นำผู้เสียหายไปชี้จุดด้วยนะคะว่าเกิดเหตุตรงไหนยังไง
อกจากนี้ก็คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นรถของคนก่อเหตุชัดเลย
ตำรวจอยู่ระหว่างไล่กล้องวงจรปิดค่ะตามทางที่คาดว่ารถกระบะคันนี้จะวิ่งผ่าน
ตามที่ผู้เสียหายให้การเอาไว้แล้วก็จะต้องสอบพยานแวดล้อมเพื่อขยายผลด้วยนะคะ
เบื้องต้นจะตั้งข้อหาพยายามฆ่าเอาไว้ก่อนตั้งข้อหานักเอาไว้ก่อนค่ะ
แน่นอนว่ามันต้องมีคำถามตามมานะฮะคือนอกจากน้องผู้หญิงสองคน
เขาจะมีคำถามในใจว่าเขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรใคร
คนอื่นก็อาจจะมีคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ไปปาดกัน สาดไฟใส่กันบีบแตร่ใส่กัน
ว่าเขาโมโหอะไรขนาดนี้ไล่ยิงเจ็ดนัด
ถามตรงกับจอมขวัญเมื่อช่วงค่ำนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยทั้งสองคนยืนยันว่าไม่เคยมีคู่อริไม่มีศัตรูที่ไหน
ไม่มีเหตุจูงใจอะไรที่คู่กรณีจะต้องมาไล่ยิงเธอแบบนี้
โดยบอกว่าหลังจากที่เลิกงานขับรถออกมาจากที่ทำงานกันเนี่ย
ก็ไม่ได้สังเกตว่ามีใครขับรถตามมาหรือเปล่า
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ขับรถปาดหน้าใครไม่ได้เปิดไฟสูงใส่รถคู่กรณีอย่างแน่นอน
มั่นใจว่าคู่กรณีตั้งใจมายิงนะเพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีรถคันอื่นแล้ว
มันมีอยู่คันเดียวแถมยังไล่ยิงแบบโอ้โหไม่ลดละ
เจ็ดนัด ค่ะ แต่ว่ารถหนูไม่ได้เปิดไฟสูงแน่นอน

ไม่เพราะว่าคนคนเราขับรถทุกวัน หนูรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง
แต่ทีนี้สมมุติถ้าลองดูอย่างนี้นะมันก็จ้าอยู่นะ
คือเหมือนรถเขาอะเป็นรถรุ่นใหม่ คือว่าเปิดแบบไฟนิดนึงอะคือเนี่ยมันก็ไอ้นี่แล้วอะเพราะมันเป็นรถรุ่นใหม่
อันนี้ของของเขาอะ
ซึ่งของแยมเนี่ยไม่ รถยาลิสใช่ไหมคะ
หนูไม่ได้เปลี่ยนไฟเป็นไฟแบบที่มันจ้าที่เขาชอบใช้กันใช่ไหม
ไม่ค่ะ แต่ ว่ายา ริยาริมันไปตาโตโตอยู่แล้วอะเดิมๆ เลย
แต่ถึงตาโตแค่ไหนปกติระดับมันจะไม่ทำให้เข้าใจผิดหรอก
แต่หนูไม่ได้เปลี่ยนไฟนะ ไม่ได้เปลี่ยนเอง ไม่ได้เปลี่ยน

มันก็การสาดไฟมันก็แม่ไม่รู้มันจะไปถึง
แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ไปสาดไฟอะไรใส่
เธอยืนยันว่าโอ้โหแล้วลักษณะการยิงใส่รถเธอเนี่ยนะ
เหมือนกับจะเอาให้ตายอะกระหน่ำยิงอะ
ทนายเจมส์ทนายนิติธรแก้วโตที่มาคุยกับคุณจอมขวัญด้วยนะครับ
บอกว่ามีอยู่จุดหนึ่งตรงที่ ผู้เสียหายบอกว่ารถกระบะเร่งเครื่องไล่ตามมา
ผ่านหน้าปั๊มน้ำมันปตทซึ่งตรงนั้นเธอชะลอรถให้กระบะแซง
แต่คู่กรณีก็ไม่ยอมแซงอะค่ะตรงเนี้ยมันไม่มีการยิงอืม
จุดที่สี่ตามกราฟิกเมื่อสักครู่เนี่ยนะ ทนายเจมส์บอกว่า
ถ้าไปดูจากหลักฐานที่ตำรวจได้มาเนี่ยเป็นปืนแบบแมกกาซีนนะฮะ
กระสุนเนี่ยแบบแมกกาซีนเพราะฉะนั้นไอ้ที่ไม่ได้ยิงตรงนั้นเนี่ย
เป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะเปลี่ยนแมกกาซีน อาจจะเปลี่ยนลูกกระสุนในลูกโม่
แมกกาซีนอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับทนายเจมส์ยังบอกว่า
สิ่งสำคัญคือต้องไปตรวจสอบทะเบียนรถหาผู้ครอบครองรถให้ได้
จะได้สืบสาวไปถึงคนขับรถคนที่อยู่ในรถนะครับ
จะได้รู้ว่าทำไมต้องมาลงมือยิงผู้เสียหายนะแล้วผู้ก่อเหตุลงมือขณะผู้เสียหายจอดรถ
สัญญาณไฟจราจรซึ่งแสดงให้เห็นว่าเล็งเห็นผลคือต้องการจะยิงให้โดนเลย
กรณีนี้สามารถตั้งข้อหานักถึงขั้นพยายามฆ่าได้
มีน้อยเนี่ยไม่ได้สำคัญนะขอให้มันชัด อ๋อให้เห็นพฤติกรรมว่าไล่ไหม
พฤติกรรมมันคงไม่เห็นหรอก ใช่ใช่ บี้ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
คือพฤติกรรมมันคงไม่เห็นหรอกเพราะมันห่างจากจุดที่กล้องมีอยู่เยอะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่สิ่งที่สำคัญคือป้ายทะเบียน
อ๋อ จะตามยัง ไงเนาะ คือคืออย่างนี้ผมอธิบายก่อนนะเหตุเหตุเฉพาะ หน้าลักษณะนี้เนี่ยนะครับ
ตัวคนร้ายเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทะเบียนรถผมเชื่อว่าเป็นทะเบียนจริงนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการดักยิงนะฮ
นะครับมีการวางแผนกันมาก่อนอันนี้เป็นป้ายทะเบียนปลอมแน่นอน
แต่อันนี้ผมเชื่อว่าเป็นป้ายทะเบียนจริงแต่หาให้เจอก่อน
พอมาจอดกันเสร็จแล้วแล้วมันมีรถอยู่ข้างหน้าคันหนึ่ง
โดนยิงก่อนเลยตัดสินใจออกขวา
ออกขวาเนี่ยเพื่อปาดรถคันหน้าเลี้ยวซ้ายนะอ่าใช่ไหมคะ เพราะจ่ออยู่โดนโดนก่อนค่อยออกแล้วหนีใช่ไหม ทนายเจมส์จังหวะเนี้ยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือจังหวะที่แบบคือพอใกล้กันแล้วยังโดนอยู่เนี่ย
เท่ากับว่าข้อหาเนี่ยถ้าจับได้เจตนาฆ่าเลยป่ะคะ ก็ เขาอาจจะให้เหตุผลว่าอ๋อผมยิงที่ล้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะ

มันสามารถเล็งเห็นผลได้ว่าลูกกระสุนปืนอาจจะไปโดนคนอื่น

นะครับเล็งเห็นผลได้ว่าอาวุธปืนเนี่ยอาจจะถูกคนนั่งหรือคนขับ
นะครับกรณีนี้ถือเป็นการพยายามฆ่าครับ
คือต่อให้ต่อให้เข้าอยู่ต่ำอยู่ตรงกันชน
อยู่ต่ำถือเป็น ทักษะ ไม่ไม่เกี่ยวครับมันถือเป็นทักษะในการใช้ปืนมากกว่า ริมริมอะไรเงี้ย
ต้องยึดก่อนว่าปืนเป็นอาวุธไร้แรงก่อน
ส่วนที่คุณเล็งเห็นผลว่าจะอาจจะถูกคนตายเนี่ยนะครับนี่คือเจตนา อ๋อ
ส่วนทักษะในการใช้ที่ไม่สามารถที่จะเข้าเป้าหมายได้

ก็ต้องให้ตำรวจไปไล่ติดตามจับตัวมาให้ได้นะฮะ
จะได้รู้ว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหม คือต่อให้ถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่ว่ามาโอ้โหผิดคัน ใช่ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจจะมายิงเขาจริงเนี่ยเป็นแบบเหตุเฉพาะหน้าบนท้องถนนนะ

ใช่ค่ะซึ่งทนายเจมส์ก็ให้ข้อมูลตรงกับตำรวจนะคะ
ว่ารักษณะพฤติกรรมแบบนี้มันแจ้งข้อหานักได้เลยพยายามฆ่าเนี่ยมันได้เลยนะคะ